ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้ากันหน่อยนะครับ
คดีที่คนร้ายดักซุ่มยิงเสียโก้ราชบุรีเซียนพนันไก่ชนเสียชีวิตคารถเบนซ์ที่หน้าบ่อนไก่นะครับ
ก็ยังเร่งหาเบาะแสของคนก่อเหตุอยู่นะครับ
นายอภิชัยอุดมผลหรือว่าเสียโก้อายุสี่สิบปีนะครับ
นี่ฮะเป็นเซียนไก่ชนที่ราชบุรี
ตอนที่ออกจากสนามชนไก่ที่ลาดหลุมแก้วปฐุมธานี ถูกยิงนี่นะฮะ
กระสุนนี้ทะลุกระจกรถเบนส์ฝั่งคนขับเข้าร่างหลายนัด เสียชีวิตเมื่อค่ำสามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
ซ้ายมือนั่นคือเสียโก้นะฮะเสียโก้รัชบุรีนี่กระสุนที่ยิงเข้าไปนะครับ
ในรถนี่เจอเค้กวันเกิดเขียนคำว่าที่รักนะครับ
ซึ่งพบว่าเป็นของหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีเป็นคนสนิทของเสียโก้นะฮะชื่อว่าดรีมนะครับ
ที่อยู่ในรถที่เกิดเหตุนี่ฮะเค้กตรงนี้นะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจก็เชิญตัวดรีมเนี่ยมาสอบปากคำนานแปดชั่วโมงได้นะครับ
รีมบอกว่าเธอคบหากับเสียโก้มาห้าเดือนแล้ว
ซึ่งวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณบอมอภิวัตรได้คุยกับดรีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เธอบอกว่าสิบนาฬิกาของวันเกิดเหตุสามสิบกรกฎาคม เสียโก้เนี่ยมารับเธอที่ห้อง
บอกว่าจะพาไปบ่อนไก่ แล้วจะพาไปทำบุญที่วัดที่อายุทยาจะไปค้างคืนนึง
ระหว่างทางมาบ่อนไก่ ไม่ได้สังเกตว่ามีรถต้องสงสัยตามมาหรือไม่
กระทั่งช่วงเที่ยงกว่ามาถึงบ่อนไก่นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
แล้วสี่โมงเย็น เธอก็ขับรถเบนส์ของเสียโก้ออกไปกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึง
นี่ตอนที่ออกไปนะฮะเธอบอกดีมบอกดีมไปซื้อเค้ก
เพื่อที่จะมาแฮปปี้เบิร์ตเดย์เสียโก้ย้อนหลัง
นี่คือความจริงเนี่ยคิดว่าเสียโก้จะซื้อเค้กไปให้ใครใช่ไหมเขียนที่รัก
แต่ดรีมบอกดรีมเนี่ยออกไปซื้อเค้กเพื่อจะมาแฮปปี้เบิร์ตเดย์เสียโก้ย้อนหลัง
เขียนที่รักเอาไว้หลังจากนั้นก็เอาเค้กไว้หลังรถ
แล้วขับรถกลับมาบ่อนไก่ตอนสิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที
ต้องสงสัยที่ไหนนะครับออกไปซื้อเค้กเพื่อมาเซอร์ไพรส์เสียโก้จริง
นี่นะฮะเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ร้านเค้กที่ดรีมเนี่ยขับรถออกไปซื้อเค้กนะครับ
เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะตรงร้านเค้กตรงนี้นะครับ
เสียโก้อายุสี่สิบใช่ไหมคงจะเข้าสี่สิบเอ็ดเนี่ยบอกเอาเทียนค่ะ
บอกเอาเค้กแล้วก็เอาเทียนด้วยนะฮะ
เมื่อกี้เขาบอกเทียนเท่าไหร่นะเอาอันที่มีทรัพย์เสียงได้ไหม

เอาเทียนเป็นเลขสี่สิบเอ็ดนะครับหลังจากนั้นก็ขับรถกลับไปนะครับ
เพราะคนโบกรถของสนามชนไก่เป็นคนบอกให้ไปจอดตรงนั้น
จนกระทั่งช่วงค่ำบ่อนเลิกเธอกับเสียโก้ก็เดินกลับมาที่รถ
แล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
เธอยืนยันว่าเธอไม่รู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะฮะ
ไม่ใช่ว่าขับรถออกจากบ่อนไปเพื่อจะไปเจอใครเจอคนต้องสงสัยที่ไหน
แล้วขับรถมาจอดในจุดนัดพบ
เพื่อให้เสียโก้เดินมาขึ้นรถแล้วก็มาดักยิงไม่ใช่เลย
แล้วเสียโก้ไม่ได้ถูกยิงเพราะเรื่องชู้สาวกับเธออย่างแน่นอน
มีกระแสข่าวบอกว่าหนูขับรถไปรับ

เพราะว่าหนูไม่ได้ไปรับไม่ได้รับผู้ต้องสงสัยหรืออะไร
เพราะหนูไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วก็หนูแค่ตั้งใจไปซื้อเค้กเพื่อมาสะพายเขา
เขากำลังจะสตาร์ทรถหนูก็ได้ยินเสียงปั้ง
หนูก็เลยหันไปมองไอ้ตรงไอ้ตรงกลางที่มันเป็นคอนโซลรถอะแล้ว
แล้วหนูก็ได้ยินเสียงอีกปั้งแล้วหนูก็ได้เห็นเห็นลูกกระสุน
มันผ่านมาทางหนูนัดที่สอง หนูก็เลยวิ่งลงมาเลยค่ะ
แล้วหนูก็ได้ยินเสียงปังปังปังปังรัวเลย
ว่าถ้าเราไม่หนีเราก็น่าจะไม่รอดด้วย
หนูน่าจะไม่รอดแน่เพราะว่าหนูอาจจะ คู่กับเขาแน่เลย
เพราะว่าถ้าหนูอยู่ตรงนั้นหนูก็ตาย
ถ้าหนูไม่หนีหนูก็ตายแน่นอนเพราะว่ากระสุนมันก็เฉียวหนูเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเธอบอกเธอมีหลักฐานที่ร้านเค้กจริง
ว่าเธอเนี่ยไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนไปซื้อเค้กไม่ได้ไปหามือปืนหาผู้ต้องสงสัยที่ไหน
วันนี้เราได้หลักฐานชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
คาดว่าอาจจะเป็นช่วงที่เห็นตัวคนร้ายที่ยิงเสียโก้ก็ได้แล้วก็พยานคนสำคัญที่คาดว่าเห็นเหตุการณ์นะฮะ
ซึ่งบันทึกนาทีเกิดเหตุทุกอย่างเอาไว้ได้ตรงนี้นะครับ
กล้องมุมนี้ถ้าดูดีๆเนี่ยจะเห็นเสียโก้กับดรีมนะฮะ
รถเข้ามาบ่อนไก่นะครับแล้วจะมีกระบะกับรถเก๋งสีขาวเนี่ยขับตามเข้ามานะฮะอ่า
อันนี้เสียโก้กับดรีมตอนที่เดินนะครับเดินลงมาแล้วนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างไรนะฮะ
มีตอนเริ่มต้นอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวรอดู
นามเลิกแล้วประมาณสักทุ่มนึงใช่ไหมคะ ตอนที่เดินออกแล้วเห็นไหม
เขาบอกว่าเซียนพนันไก่ชนวันนั้นเนี่ยมันมีคู่ใหญ่สองคู่มากันแบบสองพันกว่าคนนะพี่อุ๋ย
ทยอยเดินออกมากันไม่รู้ใครเป็นใครเลยค่ะ
รีมบอกก็ซื้อเค้กระหว่างที่ช่วงเย็นเนี่ยขับรถออกไปซื้อเค้กกะจะมาเซอร์ไพรส์เสียโก้
เดินไปขึ้นรถก็ปังปังเธอก็กระโดดลงจากรถเลย

แล้วก็มีเสียงปืนอีกหลายนัดสุดท้ายเสียโก้เนี่ยถูกยิงเสียชีวิต
แต่จะมีผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกับจะเดินเดินแล้วก็พยายามจะเดินตามไป
นี่นี่จังหวะนี้ยิงแล้วอะค่ะ
เพราะคนเริ่มวิ่งหนีกลับมาทางสนามแล้วเพราะว่าได้ยินเสียงปืนรัว
นั่นดรีมดรีมลงจากรถแล้ว
บอกถ้าดีมไม่วิ่งมาป่านนี้อาจจะตายไปแล้วก็ได้

ทีนี้มันต้องไปดูว่าช่วงช่วงที่เสียโก้กับดรีมเดินไปเนี่ย
ตอนเดินมุ่งไปที่รถเนี่ยผมมันเพราะว่าเขายิงฝั่งขวาใช่ไหม

เสียโก้เลยก็คือฝั่งด้านใน
แล้วชายต้องสงสัยคนนี้เขาเดินตัดไปฝั่งซ้ายหรือเปล่า

นำอยู่สามสี่เก้านี่แล้วก้มก้ม

โก้กับดรีมไปแล้วผู้ชายคนนั้นยังอยู่ตรงนั้นอยู่นะ

แต่ตอนนี้คือคนมันเยอะรถก็เยอะเลยไม่แน่ใจแล้วว่าไปไหนแล้วอะค่ะ
เนี่ยแล้วจังหวะเขาก็ยังอยู่ฝั่งตรงนี้อยู่นะ

แล้วนี่คนได้ยินเสียงปืนแล้วคนเริ่มหยุดแล้ว

ลูกศรเรามันค้างหรือเปล่าคะหรือมันมีมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่าพี่อุ๋ย
เอาไม่เป็นไรตรงนี้ก็อาจจะถ้าเกิดว่าจะไปไปไล่ตามหาคนที่คาดว่าอาจจะเห็นเหตุการณ์ว่าใครยิงอะไรยังไงนะฮะ
ท่านผู้ชมครับมีกล้องช่วงสนามชนไก่ปิดที่เห็นเดินออกไปนั่นแหละนะครับ
สังเกตดีผู้ชายที่เขายืนอยู่ก่อนหน้าเสียโก้จะเดินไป
ผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของรถกระบะที่จอดอยู่ตรงข้ามรถเสียโก้นะครับ
พอเสียโก้และดรีมเดินขึ้นรถจะเห็นสัญญาณไฟหน้ารถ
ชายที่จอดรถตรงข้ามก็ขึ้นรถตัวเองไปเหมือนกัน
แล้วผู้คนก็เริ่มแตกตื่นคาดว่าจะเป็นกระสุนนัดแรกที่ยิงเข้าไปในรถ ก่อนที่จะตามมา
กระสุนอีกชุดหนึ่งนะฮะแล้วผู้คนก็พากันวิ่งหลบหนีนะครับดรีมก็วิ่งหนีออกมาจากรถเสียโก้ ซึ่งคล้ายๆกับขาเจ็บด้วย ตามคำบอกเล่าของดรีมเนี่ยบอกว่ากระสุนเฉี่ยวขาเธอไปเหมือนกัน นะครับ
เราได้ภาพกางเกงยีนของดรีมที่ใส่ในวันเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ยังมีรอยเลือดติดอยู่ นี่เห็นไหมฮะเธอบอกเธอก็เกือบตายเหมือนกัน

ก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสังเกตพฤติกรรมของรถเก๋งสีขาวต้องสงสัยคาดว่าขับตามรถเสียโก้มาตั้งแต่รัชบุรี จนถึงสนามชนไก่
เราได้ข้อมูลจากตำรวจนะครับบอกว่ารถเก่งคันนี้เนี่ยจอดห่างจากที่เกิดเหตุสามร้อยเมตร
และเขาเป็นแค่คนที่มาสนามชนไก่เหมือนกันไม่เกี่ยวข้อง
เพราะถ้าดูจากมุมนี้จะเห็นจังหวะที่รถเก๋งขาวเนี่ยขับออกไปจากสนามชนไก่
คนก็เดินกันไปตามปกติ นะฮะ ไม่ได้เป็นช่วงที่วิ่งหนีกระสุนอะไรยังไง
เขาก็ออกไปปกติ คุณสุชาดาแกะรอยรถเก๋งสีขาวคันนี้นะครับพบว่าหลังเกิดเหตุสองทุ่มสามสิบห้านาที
รถคันนี้ขับออกมาจากสนามชนไก่แบบไม่ได้เร่งรีบอะไร
แล้ว ทางที่ขับไปก็สามารถ เดินทางไปรัชบุรีได้เช่นกัน
ชาวบ้านบอกว่ารถเก่งคันนี้ เห็นจอดสตาร์ทเครื่องอยู่นานจริง จนมีเสียงปืน
ตอนนั้นทุกคนก็ตกใจชุลมุนไปหมดไม่รู้ใครเป็นใคร
แต่รถเก๋งสีขาวเนี่ยขับออกไปก่อน
อันนี้มันพึ่งมาจอนะก็ปกติมันมีวีอ้อสีดำต่อตรงนี้เลย

ที่ผ่านมายืนยันว่าเสียโก้ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
หนี้สินก็ไม่มีชีวิตเสียโก้นี่เพียบพร้อมทุกอย่าง
รีมที่อยู่กับเสียโก้ตอนเกิดเหตุเนี่ย

เคยเจอที่สนามชนไก่ที่อำภาวาเมื่อยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ส่วนไอ้สาเหตุที่ว่าทำไมเสียโก้ถึงถูกดักยิงแบบนี้
แต้บอกสั้นว่าเรื่องชู้สาวแน่ เขาเคยมีปัญหากันมาก่อนไหม ไม่มี

ชาวบ้านในพื้นที่รัชบุรีบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนสองทุ่มนะครับ

คือชาวบ้านบอกเสียโก้เป็นคนรักวัวรักไก่ที่เขาเลี้ยงไว้มาก

แม้จะถูกยิงตายไปแล้ว บอกเมื่อคืนเห็นสองทุ่ม
มายืนโทรศัพท์อยู่หน้าคอกวัวนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ
วันนี้เราไปที่วัดบ้านสิงห์จังหวัดราชบุรีนะครับได้เจอกับภรรยาของเสียโก้นะครับ
บอกว่าวันนี้ทางดรีมเนี่ยเขาเอาข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สินต่างของเสียโก้
ที่ให้ไปที่ให้รีมเอาไปใช้ระหว่างที่คบหากันเนี่ยเอามาคืน
ก็มีรถยนต์คันหนึ่งมีจักรยานยนต์อีกสองคัน
ไม่ได้คุยอะไรกันเป็นพิเศษ ตอนนี้ยังนึกไม่ออกว่าสาเหตุที่สามีถูกยิงเกิดจากเรื่องอะไร
คงต้องรอให้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายให้ได้ก่อน
เอารถยนต์มาคืนหนึ่งคันแล้วก็มอเตอร์ไซค์สองคันค่ะ
ครับ คือของพวกนี้คือเป็นการที่ที่พี่โก้เอาให้ไประหว่าง
ใช่เอาไปให้ใช้ระหว่างที่เขาน่าจะไปอยู่ด้วยกัน

เขามาถึงเขาก็ยื่นกุญแจรถให้แล้วเขาก็เข้าไปเก็บของในห้อง

ตอนนี้ก็ยังรอเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ยังหาหลักฐานอยู่นะคะ

ยังยังไม่คืบยังไม่ได้สรุปใช่ ส่วนตัวพี่เองยังยังคงมองในให้น้ำหนักให้พอยไปเรื่องไหนครับตอนนี้?
พี่ก็ไม่ได้พลอยเรื่องไหนเป็นพิเศษนะ อืมก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจก็กำลังเร่งสืบสวน
แกะรอยหาตัวคนร้ายอยู่นะครับ
ส่วนเรื่องวิถีกระสุนที่รถของเสียโก้เนี่ย
ตำรวจบอกมืออาชีพแน่
นี่นะฮะเพราะว่ายิงเข้าไปเนี่ยเอาแบบเข้าเป้าเลย
แล้วรัวหลายนัดยังไม่เกรงกลัวอะไรด้วย
อุกอาจต่อหน้าผู้คนเยอะแยะไปหมด
ตอนนี้ตำรวจก็เลยฝากประชาสัมพันธ์ผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถ้าท่านมีกล้องหน้ารถ กล้องหลังรถ
ช่วยเอามามอบให้ตำรวจหน่อย
เพื่อจะแกะรอยไปเจอบุคคลต้องสงสัย
เพราะว่าจะเป็นช่วงที่รถเนี่ย
ผ่านเข้ามาในช่วงเวลาเกิดเหตุพอดีนะครับ
อยากจะให้มาให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมหน่อย
เผื่อท่านจะเห็นอะไรที่มันดูผิดสังเกตหรือว่าต้องสงสัยอะไรยังไง
จะได้แกะรอยคนร้ายเพิ่มเติมได้ส่วนยาริสสีขาวคันนี้เนี่ยเห็นไหม

จังหวะที่เขายิงกันเนี่ยขับเข้ามาแล้วจอดพอดีเลย
ว่าต้องเห็นอะไรบ้างหรือว่าถ้ามีกล้องหน้ารถอาจจะถ่ายอะไรติดไว้บ้าง

นี่แล้วคนคนที่อยู่ในรถก็เปิดประตูวิ่งออกมาวิ่งหนีตายเหมือนกัน
วิ่งมาพร้อมกับดรีมอะใช่ไหม

โอ้โหแล้วพี่คนนี้เดินออกมานี่ดูนิ่งมากเลยนะ
เขายืนยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายแล้วค่อยเดินออกมา
แต่ถ้าดูดูตรงมุมของรถเสียโก้เลยอะ

แสดงว่ามือยิงมันอยู่ด้านในป่ากล้วยเหรอ

แต่กระสุนมันเข้าทางฝั่งประตูฝั่งคนขับไงเนี่ย

ให้ทีมงานเราช่วยบอกหน่อยรถรถเสียโก้เขาหันหน้าไปทางไหน

เปิดไฟหน้าปุ๊บ ดรีมวิ่งลงมา ดรีมวิ่งลงมาจากฝั่งที่
ที่เป็นถนนอะ

ใช่ไหม

จริงรู้สึกเห็นบอกว่าฝนมันตกปล่อยด้วยมั้งคะ

ไม่ได้วิ่งสวนมาทางนี้แน่นอนไม่งั้นโอ้โหกล้องเห็นเลยอะ

เอาเป็นว่าตอนนี้ยังแกะรอยอยู่นะฮะยังไม่เจอตัวคนร้ายนะ
ค่ะ ช่วงหน้าตามกันต่อ